คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาทักทายกันเยอะเลยนะครับ
บอกว่าชมอยู่ที่อำเภอศรีดาครับชมอยู่ที่เขาใหญ่อำเภอบ่อพลอยนะครับ
แล้วก็ที่มหาสารคามเขตเทศบาลฝนตกนะครับ
ก็ช่วยรายงานสภาพอากาศมาได้แสดงความคิดเห็นต่อข่าวสารมาได้นะครับ
นี่ผมอยากเป็นข่าวกับคนกลุ่มนี้จังเลย
แล้วผมไม่ต้องอ่านเองให้พวกคุณอ่านข่าวผม

ใช่ครับเพราะข่าวที่จะอ่านต่อไปนี้เนี่ยแอบอิจฉาเบา
กับกลุ่มคนที่เป็นเศรษฐีป้ายแดงเศรษฐีใหม่นะครับ

มาดูครอบครัวนี้กันก่อนกลายเป็นเศรษฐีใหม่
ถูกรางวัลไป สิบสอง ล้านบาทคุณ
คือครอบครัวนี้นะรับโทรศัพท์คือไม่หวาดไม่ไหวแล้ว

โทรมาเพื่อนโทรมาแสดงความยินดี
บอกว่าโอ้โหสายแทบไหม้เลยนะฮะ
หนุ่มสาวดวงเฮงรับสงกรานนะครับ
โดยคนที่ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลคือพี่ผู้ชายคนนี้
นายสมหวังชัยวาธีชาวอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ

ตามแต่เลขนี้แหละฮะ

และงวดนี้ไปส่งแฟนสาวซื้อของที่ตลาดที่อำเภอคลองใหญ่
ก็เลยให้แฟนสาวแวะซื้อลอตเตอรี่ที่แผงมาหน่อย

เลขท้าย แปดเจ็ด เจอพอดิบพอดีเลย

มีหมอดูมาทำนายทายทัก

ไม่ได้คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ
หลังจากดูไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
การออกสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้
ก็รู้ว่าถูกสองตัวท้าย
ตัวท้ายในใบสลากของเขาคือแปดเจ็ดเนี่ย

พี่จะเอาเงินไปทำอะไรบ้างนะครับ
เขาบอกก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้พ่อ

ใช่ค่ะก็คือนายสุรชัย
โสพมาอายุห้าสิบปีค่ะเป็นชาวสาแก้ว
ไปทำงานก่อสร้างในพื้นที่เจียงใหม่นะคะ

คุณตำรวจผมเนี่ยซื้อลอตเตอรี่มาจากแผงใต้ต้นโพ

ที่ตำบลแม่แฝกใหม่ที่อำเภอสันทราย

ว่าผมเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้
งั้นผมขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนละครับ

ค่ะไปต่อกันที่อุดรธานีกันบ้างค่ะ

คุณสายสมรสุทธิสารอายุสี่สิบสองปี
มีอาชีพขายผลไม้รายนี้ค่ะ
เขาบอกว่าซื้อรางวัลนี้นะคะ
มาจากเลขทะเบียนรถกระบะของตัวเองค่ะ

ฝันว่าขับรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าหก

ก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่มาขายให้นะคะ
เธอก็เลยซื้อเลขท้ายทะเบียนรถแปด
แม่ค้าก็หยิบลอตเตอรี่หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดมาให้สองใบ
หลังซื้อเสร็จนะคะก็ได้แบ่งให้นางสาวศรีนวล
ซึ่งเป็นลูกค้าประจำที่มาซื้อผลไม้ไปใบหนึ่งด้วยเหมือนกัน
แล้วพอกลับไปนอนค่ะก็ฝันเลยนะคะว่า
ได้แก้วแหวนเงินทองมากมาย
แล้วก็เรียกว่าเป็นฝันดีค่ะ
หยิบมาใส่ด้วยนะในฝันบอกโอ้โห
แก้วแหวนเงินทองเนี่ยเอามาใส่หน่อยสิ
ไม่ใช่แค่เห็นหยิบมาใส่กับร่างกายของตัวเองด้วย
แล้วพอตื่นขึ้นมานะคะมาตรวจดูรางวัล
บอกโอ้ไม่คิดเลยนะว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ส่วนเงินที่ได้เนี่ยก็จะนำไปจ่ายหนี้
เก็บไว้ทำทุนแล้วก็แบ่งทำบุญด้วย
ส่วนผู้โชคดีอีกคนนึงที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยนะคะ
ก็คือบอกว่ามาซื้อผลไม้กับคุณพี่สายสมรเป็นประจำเลยนะคะ
ซึ่งตอนนั้นกำลังซื้อลอตเตอรี่อยู่
อีกฝ่ายก็คือคุณพี่แม่ค้านี่นะคะ
ได้ชวนแบ่งกันคนละใบเธอก็เลยอะ
งั้นเอามาใบหนึ่งก็กลายเป็นคนละใบก็ถูกกันไปคนละหกล้าน
ถูกกันไปทั้งแม่ค้าลูกค้าเลยนะฮะ

นี่คือโฉมหน้าผู้ที่โชคดีรับโชคใหญ่หลังปีใหม่ไทย
ฉลองสงกรานกันเลยก็คือนางสาวอรุณรัฐพลเชียงสา

คุณครูเล่าให้ฟังบอกว่าถูกรางวัลเชื่อว่าเพราะลูกชายคุณ

ก่อนหน้านั้นครอบครัวเชื่อว่าลูกชายคนนี้มีบุญนะครับ
เกิดมาจากการไปบนบานขอจากหลวงพ่อพระสัย
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคายนะครับ
ตอนซื้อสลากเนี่ยแม่ก็บอกให้ลูกชายบอกว่าอ้าวดูที่แผงให้หน่อยสิ
เลือกให้หน่อยสิหากถูกรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะพาไปไหว้หลวงพ่อพระสัยแล้วก็ไปไหว้พระธาตุพนม
ลูกชายก็บอกว่างวดนี้แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอนครับ

ซึ่งปรากฏพอแม่เอามาตรวจถูกจริงกลายเป็นเศรษฐีรับทรัพย์สิบสองล้านนะครับ
ก็ทีนี้ก็ต้องพาลูกชายแหละไปกราบไห้หลวงพ่อพระสัย
พ่อแม่ก็เชื่อว่าลูกชายเป็นลูกลูกของหลวงพ่อพระสัย
เพราะตอนไปขอมาแล้วก็ได้ลูกคนนี้มาไง
โอ้โชคดีจังเลยนะ
ทีนี้นอกจากหลวงพ่อพระสัยมาดูการไปกราบไหว้พระในบ้านอย่างคุณแม่บ้างค่ะ
นี่คือทำให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถึงห้าใบสามสิบล้านนะคุณ เนี่ยแหละค่ะคุณ ค่ะ

ทีนี้ขากลับแวะซื้อของที่ตลาดที่กม๑๘
แล้วก็ซื้อสลากเลขนี้ค่ะ
ตั้งใจว่าแค่จะเอาเลขท้ายอายุแม่ แปดสิบเจ็ด ปี
ก็จัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบห้าใบเลยค่ะ
กลายมาเป็นมหาเศรษฐีเห็นไหม
เพราะอะไรเพราะว่าไปไหว้แม่นี่แหละไหว้พระในบ้าน

ไปต่ออีกที่หนึ่งอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ
นางเจษดาชูเขียวอายุหกสิบสองปีอาชีพชาวสวน
ก็บอกว่าตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีแล้วนะคะ
คือวันก่อนเนี่ยค่ะคุณป้าไปร่วมงานศพของเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
ผู้เสียชีวิตอายุแปดสิบเจ็ดปีครับแล้วตอนที่เธออยู่ในงานศพเนี่ยนะ
ก็มีแม่ค้าลอตเตอรี่เดินมาขายเธอก็เลยขอซื้อทิ้งไว้สักหนึ่งใบค่ะ
ขอเอาลงท้ายด้วยแปดเจ็ดตามอายุของผู้เสียชีวิต
แต่ปรากฏว่าแม่ค้าเนี่ยยื่นลอตเตอรี่มาให้สองใบ
เธอก็ไม่อยากปฏิเสธก็เลยจำใจซื้อไปทั้งสองใบ
โดยที่ไม่ได้ตั้งใจแหละแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เหมือนซื้อขำแบบนั้นซื้อติดมือเอาไว้นะคะ
แต่พอเอามาเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็วางทิ้งแบบไม่สนใจนะคะ
ก็หวังว่าถ้าจะถูกก็ถูกเพียงแค่เลขท้ายสองตัวสามตัวก็ดีใจแล้ว
แต่พอได้ดูไทยรัฐทีวีประกาศผลรางวัลเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
บอกโอ้โหแทบจะไม่เชื่อเลยว่าตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีรับสิบสองล้านไปเลยค่ะ
ครับไปดูคุณอาท่านนี้กันหน่อยนะฮะ
คุณอาท่านนี้ไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าถูกเลขท้ายสองตัวเยอะเลย

นี่คือนายทหารนอกราชการอาลัยรักเก็บร่างภรรยาหลังเสียชีวิตไว้ที่บ้าน
รอการชาปนกิจนี่คุณเอาดอกไม้มาให้ภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เพราะว่าคุณอาดวงเห็งถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าหกที่เป็นอายุของภรรยา
และถูกร้อยใบนะคุณเกือบร้อยใบนะครับ
คุณอาก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
ก็ได้จัดงานวันเกิดให้ภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วนะคุณนะ
เพราะว่าถึงช่วงของวันเกิดของภรรยานะครับ
คือคุณอาเนี่ยยังรักภรรยามากอยู่นะครับ
ทีนี้ก็ได้พูดทีเล่นทีจริงหน้ารูปถ่ายของภรรยาแบบนี้นะครับ
บอกว่าหมูอ้วนเลขห้าสิบหกอายุของเธอ
ตามมาสี่งวดแล้วนะน่าจะบ้างได้บ้างแล้วนะนะครับ
เพราะจัดงานวันเกิดให้เธอหมดไปเกือบสี่แสนนะ
นี่คุณอาเขาพูดกับภรรยาไว้แบบนี้
ตอนนั้นนะคุณอาบอกว่าไม่คิดว่าเลขท้ายสองตัวจะออกห้าหก
แต่เหมือนปฏิหารมีจริงปรากฏว่าห้าหกนะครับ
ซึ่งลูกสาวและคุณอาเองถูกรวมกัน
คือทั้งลูกแล้วก็คุณอาถูกรวมกันแล้วเป็นเงินมากกว่าสี่แสนบาทนะครับ
ส่วนญาติมิตรคนอื่นที่มางานก็ถูกตามกันไปด้วย
เพราะว่าเอาอายุของผู้ตายไปซื้อ
รวมแล้วถูกกันทั้งหมดในครอบครัวแปดแสนกว่าบาทนะครับ
ก็เลยทำให้คิดว่าภรรยาคงรับรู้
และอยากจะคืนเงินที่ตัวสามีทำบุญวันเกิดให้ไปนะครับ
โดยเงินทั้งหมดจะเก็บไว้ทำบุญร้อยวันให้กับภรรยาต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะเอาคุณผู้ชมจะถูกเล็กถูกน้อย

นี่คือคนดวงเฮงมารวมตัวกันค่ะยี่สิบกว่าคนก็ไปแก้บนนะคะทำ
มีการนำน้ำแข็งใสยักษ์ใส่น้ำแดง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขวด

เขาได้มาจากปลายประทัดของปลาคาร์ฟเชิญยิ้มดาราตลก
มากราบไหว้ขอพรไอ้ส้มฉุนนะคะ
ทีนี้สาวดวงเฮงคุณสายฝนฤทธิเรืองเดชเนี่ย
เขาดวงเฮงมาราทอนนะเพราะว่าถูกมายี่สิบห้างวดติดต่อกันก็มาแก้บนด้วย
เนี่ยงวดนี้ถูกเลขท้ายเป็นงวดที่สองติดต่อกัน
เขาก็บอกว่าก็เลยนำทัพแก้บนครั้งนี้

แหมพอแก้บนแล้วมันต้องต่อบุญต่อดวงกันต่อนะคะ
ก็เลยส่องเลขปลายประทัดที่จุดแก้บนนั่นแหละ

เดี๋ยวรอดูว่างวดหน้านี้คนกลุ่มเดิมจะกลับมาแก้บนอีกหรือเปล่า
ถ้ากลับ มาแปลว่าโชคดีนะคะ ครับค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่วัดเขาพระทองนครศรีธรรมราชนะคะ
งวดนี้เนี่ยมีคนถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลายคนค่ะ
หนึ่งในนั้นคือนายทงชัยพินกุลอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเคยถูกรางวัลติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะ
ล่าสุดเนี่ยถูกอีกเรียกว่าห้าใบเลยค่ะ
เดินทางไปแก้บนรูปปั้นไอ้ไข่วัดเขาพระทอง
พร้อมทั้งนำพินและอุปกรณ์เชื่อมต่อลำโพงบลูทูธ

แล้วก็จัดเต็มกว่าทุกครั้งเลยครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าที่เคยผ่านมาเนี่ยก็มีการนำ
แล้วก็ยังมีคุณป้าแปลกนะคะ

ถูกรางวัลมาช่วยรำสร้างสีสันประกอบไปด้วย
มีทั้งหนังตะลุงแล้วเมื่อกี้คุณป้ารำอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ
ผู้คนที่มาในวัดก็ให้ความสนอกสนใจกับลีลาของคุณลุงทงชัยไม่น้อย
รวมถึงเจ้าหนูน้อยที่ชื่อว่าน้องหัวนโม
เด็กน้อยอายุหนึ่งขวบสามเดือนที่เป็นลูกชายของเจ้าหน้าที่วัด
ก็เดินเล่นบริเวณหน้าลานรูปปั้นไอ้ไข่
ก็แอบมองดูลีลาของลุงทงชัยไปด้วยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ทำให้หลายคนเห็นแล้วก็ยิ้มไปด้วยค่ะ
นี่ฮะนี่เดินเนี่ยโชว์ช้างน้อยเลยลูกเอ้ย
แล้วมีคนเขาก็ถ่ายไปเออก็เหมือนไอ้ไข่เนอะ

แล้วก็เล่นของเล่นอยู่ด้วย และเซ็นเซอร์คือเป็นรูปช้าง
เซอร์ช้างไว้นิดหนึ่งนะครับ